ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม
ทางญาติของนางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือแอน

ตั้งแต่ช่วงเย็น ยี่สิบห้า มีนาคม
สุดท้ายไปพบเป็นศพเมื่อยี่สิบเก้ามีนาคม

แล้วก็รถเก๋งไปจอดอยู่ในป่ากระถิ่นที่จังหวัดจันทบุรี
ทีนี้ก็เลยต้องตรวจสอบรถเก่งนี่ก็ไม่ได้ล็อกนะคะ
แล้วก็ตามตัวเนี่ยก็มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
ก็คือเหมือนกับถูกกระแทกอะไรสักอย่าง
ทีนี้ก็เลยต้องมีการชนะสูตรปรากฏว่าผลการชนะสูตร
พบว่าถูกของแข็งกระแทกที่หน้าอกอย่างแรง
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถ

ตำรวจบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเป็นผู้ชายต้องสงสัย
เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์นำหน้ารถของผู้ตายเข้ามาในป่า
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกำลังตามตัวอยู่นะคะ
นี่คือกรณีที่พบศพนางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือแอนอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนด
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
พบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะเนี่ยค่ะ
ซูซูกิสวิฟสีเขียวทะเบียนกไก่ททหารสี่สามหนึ่งแปดจันทบุรี
รถจอดอยู่ในป่ากระถิ่นที่อำเภอท่าใหม่
แล้วก็ไปเจอรถคันนี้เมื่อช่วงค่ำ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ตำรวจสพท่าใหม่ก็เลยตรวจสอบนะคะ
ประตูรถทั้งสี่ด้านไม่ได้ล็อก
นางสาวจารินีเสียชีวิตอยู่ที่ที่นั่งคนขับ
มีเสื้อคลุมปิดเอาไว้ที่ศีรษะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสี่วัน
ไม่เจอกระเป๋าสตางค์ของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บหลักฐานในรถนะคะ
ลายนิ้วมือแฝงรอบรถ
แล้วก็นำศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
และอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ญาติของนางสาวจารินี
เขาประกาศตามหาตัวผ่านโซเชียลมีเดีย
หายตัวไปตั้งแต่เย็นยี่สิบห้ามีนาคม
พิกัดสุดท้ายเจออยู่ที่เขื่อนทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่จันทบุรี

ไปเจอโทรศัพท์มือถือของนางสาวจารินี
ถูกทิ้งอยู่ในร่องกลางถนนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แต่ว่ายี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยมาเจอเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ

เมื่อวานนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปรับศพนะคะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผานตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ทางครอบครัวทางญาติก็นำร่างบรรจุในโรงศพ
แล้วก็มีตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาสุนัขสีดำตัวโปรดนะคะสองตัว

เพื่อนร่วมงานของนางสาวจิรานีเนี่ยนะที่ไปรับศพทุกคนบอกเลยว่าไม่คาดคิด
ว่าจะมาจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้เพราะไม่มีลางบอกเหตุอะไรมาก่อนเลย
ญาติญาติก็บอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงว่าทำไมถึงมาเสียชีวิตแบบนี้
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ก็ยังสงสัยนะว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม
ทางครอบครัวบอกว่ายังคาใจแต่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นการฆ่าตัวตายจริงเนี่ยนะทำไมต้องขับรถไปในป่าเปลี่ยว
ไปในพื้นที่เปลี่ยวเพื่อจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรเลยไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย
แม่ของผู้ตายนางประยูนแจ่มจ้าอายุหกสิบสามปีเสียใจมากนะคะ
แล้วก็บอกว่าก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไป
ก่อนที่จะหายไปช่วงเย็นยี่สิบห้ามีนาคมมีภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
เป็นกล้องวงจรปิดของชาวบ้านอะนะคะเห็นภาพเลยว่ารถยนต์ของลูกสาวเนี่ยนะ
ขับมาใกล้ใกล้กับป่ากระถิ่นแล้วก็ขับวนไปวนมาหลายรอบอะค่ะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถ นี่ไงฮะ
นี่ก็พบว่าขับเข้าไป ที่เขื่อนทุ่งเบญจานี่นะคะ
แล้วก็ขับเลี้ยวเข้าไปในป่ากระถิ่นเวลาประมาณหกโมงเย็น
คือขับแบบช้าใจเย็นอย่างนี้นะ
ขับเข้าไปเนี่ยหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งติดต่อไม่ได้แล้ว
เนี่ยค่ะยี่สิบเจ็ดมีนาคมไปเจอโทรศัพท์ของผู้ตายอะ
ถูกโยนทิ้งไว้ที่ริมคลองสะพานดอนมะกอกอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
มันก็เลยขัดแย้งกับภาพจากกล้องหน้ารถนะคะที่ดูเหมือนว่าเออผู้ตายเขาขับรถเข้าไปในป่าเอง
หรือยังไงหรือใครขับให้ ที่สำคัญนะคะจุดที่ตำรวจตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ตายครั้งสุดท้าย
คือที่เขื่อนทุ่งเบนจาห่างจากป่ากระถิ่นที่พบศพไปตั้งสิบกิโลนะครับ
แต่โทรศัพท์ กลับไปเจออีกที่หนึ่งอะไปเจอนู่น อำเภอแกลงจังหวัดระยองนึกออกไหม
สัญญาณสุดท้ายที่พบที่นึงโทรศัพท์ไปเจออีกที่นึง มันน่าสงสัยไปหมดนะคะ
น่าสงสัยว่าน่าจะมีคนจัดฉากหรือเอาไปทิ้งหรือเปล่า นั่นน่ะ
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้นะคะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่าหลักฐานสำคัญก็คือกล้องหน้ารถของผู้ตายนะคะ
อย่างที่บอกว่าเห็นเลยว่าขับไปตรงไหนยังไงบ้าง
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าช่วงเย็น ยี่สิบห้า มีนาคม
ผู้ตายนัดหมายพูดคุยกับผู้ชายคนนึงค่ะเป็นผู้ชายต้องสงสัย
แล้วผู้ตายเนี่ยขับรถไปตามสถานที่นัดหมาย
พอเจอกันชายต้องสงสัยคนนี้ ขี่รถจักรยานยนต์
นำหน้ารถเก๋งของผู้ตายผู้ตายเนี่ยขับรถเก๋งตาม
พอไปถึงจุดเกิดเหตุภาพจากกล้องหน้ารถมันตัดไปซะเฉยๆแบบนั้นนะคะ ครับ
แต่ว่ามีคนต้องสงสัยเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ส่วนผลชาญสูตรสาเหตุการเสียชีวิตก็คือถูกของแข็งกระแทกที่หน้าอกอย่างแรง
ชุดสืบสวนจะลงพื้นที่หาเบาะแสชายต้องสงสัยคนนี้นะคะ
แล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบนะคะ
ว่าผู้ตายขับรถไปตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วก็จะมีข้อมูลเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตายค่ะ
คาดว่าน่าจะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้
ว่าผู้ตายคุยกับใครยังไงบ้างเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายที่เจอเอาที่นึง
ตัวโทรศัพท์จริงเนี่ยเจอว่าไปทิ้งอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนสพท่าใหม่ได้เชิญตัวแม่ของแม่ของผู้ตาย
พี่ชายของผู้ตายและแฟนนุ่มของผู้ตายไปสอบปากคำแล้ว
แฟนของผู้ตายชื่อว่านายอัฐกิจ เกษราธิกุล
เขาบอกว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมแฟนสาวเขาถึงเสียชีวิต
แต่เขาเล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอยู่สองอย่าง
อย่างแรกก็คือปวดหัวจากโรคประจำตัว
เป็นโรคเหมือนแบบปวดหัวเรื้อรังกับมีปัญหาในที่ทำงาน
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม
แต่ว่ามันมีคนต้องสงสัยแล้วแหละก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มนะคะ